สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจูด้งค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อา ทิ ตย์ คู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อา ทิ ตย์แน่
เจอกันแบบนี้วันอาทิตย์ วันนี้ผมมาแทนคุณชนะเช่นเคย ค่ะเออ
ยาวๆเลยไหมคะ อ่าได้ครับผม
ได้ดีแล้วก็แซวก็หยอกเขา ไม่เป็นไรอยู่กันสองคนก็สนุกสนานกัดกันได้เหมือนเดิม ครับ
ฮะ ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ที่ห้า ห้ามีนาคมแหมแป๊บเดียวเนาะเข้า สู่เดือนมีนา ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมือนจะเป็นวันมาฆะหรือเปล่า
มีนาคมวันหยุดวันพระวันสำคัญ
วันสำคัญคุณชิสาไปทำบุญที่ไหนฮะ
ทำบุญใกล้ใกล้ ใกล้ๆบ้าน โอ้ยใกล้บ้าน
ส่วนผมเนี่ย เข้าวัดก็ทำบุญ แต่ถ้าอยากได้เข้าไปในใจคุณต้องทำไงฮะจ้ะ และ
ทำยังไงก็ส่งไลน์มาคุยกันไง
หลากหลายช่องทางเดี๋ยวเราพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอสามสิบสองหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ใช่ครับส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรนี่เลยเดี๋ยวพาไปดูนะคุณผู้ชมครับผมนะจะเป็นอย่างไร
ถ้าการให้ติ๊บนักร้องต้องมีคุณแฟนอยู่ข้างๆงานนี้จะหมูเอ้ยหมูหรือจ่า

อาทิตย์อาจจะเป็นอาทิตย์ที่หยุดยาว
เพราะพรุ่งนี้วันหยุดด้วยยังไงก็ส่งไลน์มาคุยกันนะ
โดยเฉพาะ สาวคุณภรรยามีประสบการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า

วันที่แต่งงานกันใช่ไหมเข้าห้องหอเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละคืนนี้สำคัญว่ากันว่าเป็นคืนแรกของเราสองคน
เหมือนคู่นี้ไหมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโอ้โหบอกเลยว่าเจ้าสาวรับบทหนักจริงค่ะ
โอ้โห หนักไหมล่ะอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้นครับคุณชิสา
ก็สามีสิคะปาร์ตี้ดึกดึกดื่นดื่น เลี้ยงกับเพื่อนซะจนเมาขนาดนี้ อ่า
แล้วกลับขึ้นห้องไม่ได้ หน้าที่ของคุณพันละเมียนี่แหละค่ะ
ต้องมาดูแลลากเข้ามาค่ะลากขึ้นเตียงส่วนคุณสามีเองก็เปลี้ยซะแบบ
โอ้โหไม่มีเรี่ยวมีแรงมันก็เลย แหม โอ้โห
ทำให้ในค่ำคืนวันพิเศษนั้นเป็นวัน ที่ต้องพักผ่อนให้เต็ม ที่ ฮะ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วย

วันพิเศษวันสำคัญได้แต่งงานเข่าหอลงโรงกันเรียบร้อยก็ถือว่ามีความสุขแล้ว
นะคะหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
แรงเยอะมากเลยนะลากคุณสามีดูดิฮะ
โอ้โห ผู้หญิงตัวเล็กกับผู้ชายอะ
กำลังไม่เหมือนกันแต่ก็สามารถดูแลได้
ใช่ สมที่เขาบอกผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้า
เออส่วนผู้ชาย เออเป็นหางช้างเลย ช้างเท้าหลัง
เป็นหางเลยเหรอ ปัดปัดแกว่งไปมา จ้า
คุณผู้ชมเรียกว่าน่ารักจริงนะครับ
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูเรื่องนี้หน่อย

กับการที่เราจะต้องขอติ๊บให้นักร้อง
ขอติ๊กภรรยาอะจะเป็นอย่างไร

ต้องใจกล้าแบบนี้ครับพ่อบ้าน

กับการขอทิปข้างหลังนั่นก็คือแบบว่าน้องแดนเซอร์นะ

ยกนิ้วขึ้นมากราบการ

กินแล้วก็ไหว้แบบนี้ไหว้สวยรวยน้ำใจเลยทีเดียว
โอ้โหพอไหมพอไหมคุณพี่

ฝ่ายคุณภรรยานี่คือมีเท่าไหร่ให้คุณสามีไปเลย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

แบบนี้ได้เหรอคะ แบบนี้ได้เหรอคะ

เดี๋ยวนะมือพี่เขาขายไหมฮะ
ทำไม จะเอามาดม หยอกหยอกหยอกแหม
ก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีขอขอทิปจาก ภรรยามา ให้น้อง เออแต่

โอ้โหไม่รู้ว่าคุณพี่เข้าบ้านได้หรือเปล่านะครับผมทำแบบนี้
เขาได้แหละเขาก็ไปด้วยกันอะ

คือถ้าอยากจะให้ติ๊บสาวก็ต้องกล้าขอสาวของเราเหมือนกันก่อน
ไม่ธรรมดา นี่นะฮะอันนี้เป็นคลิปที่แฟนรายการเขาส่ง
คุณตำรวจนี่นะซ้อมแผนจับคนคลั่ง
อยู่ดีค่ะแต่ดันเจอแขกไม่ได้รับเชิญมาแบบนี้แล้วเขาจะจัดการ
ยังไงกลับมาตามต่อแบบชัดๆในคู่ กัด คู่ กัด
สบัดข่าว ตายตายตายคุณพระช่วยค่ะต้องอุทานคำนี้จริงๆค่ะคุณจูด้ง
เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณป้าคนหนึ่งที่เขาอยู่ร้านขายของชำ
แล้วเกิดเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายคุณป้า
แต่ถือว่ายังโชคดีที่มีคุณพระช่วยค่ะ

ใจหายใจคว่ำอะ แอบเป็นห่วงคุณป้าไม่ได้เลยนะคะ ใช่ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสำเนาเคล้าคล่องอายุหกสิบปีค่ะ
คุณป้าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านของชำที่ตั้งอยู่ในชุมชนวัดโขดหินตำบล
เนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ครับ
กล้องจากด้านหน้าที่ติดตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านเนี่ยนะคะ
ถ่ายเห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาที่ร้านของชำ
แล้วก็มองมองดูข้างในร้านเนี่ย

นะคุณป้าเนี่ยอยู่ภายในร้านยืนจัดของอยู่เท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกเข้ามาจู่โจม

เนี่ยเขาก็เตรียมเอามาขู่แล้วก็ทำร้ายคุณป้า

คนร้ายก็พยายามทำร้ายร่างกายมีถีบคุณป้าด้วย
แล้วมีจังหวะหนึ่งที่เขาเอามีดมาเตรียมจะจ้วงแล้วด้วยอะค่ะ

ทำกูก่อนมึงทำกูก่อนกูจะฆ่ามึง เฮ้ย
แต่พูดตามข้อมูลที่คนร้ายเนี่ยเขากล่าวมา
คุณป้าเองก็พยายามสู้สุดแรงนะคะ
จนกระทั่งคุณป้าเนี่ยส่งเสียงร้อง
พระที่อยู่ตรงข้ามบ้านได้ยินเสียงกระโดดข้ามกำแพงออกมาเลยค่ะ

จากกล้องวงจรปิดเห็นแบบนี้พระสองรูปเนี่ยวิ่งมาอย่างไวเลยค่ะ
พอคนร้ายเห็นว่ามีคนเข้ามาช่วยก็เลยวิ่งหนีตะเลิศเปิดเปลืองไป
วายเสียงดังเลยมองทะลุรั้วไปเนี่ยก็เห็นเห็นว่าคุณป้าเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายอยู่
ก็เลยรีบปีนข้ามกำแพงสูงสามเมตรจะไปช่วย
ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่ากำแพงมันสูงถึงสามเมตร
แต่ใจอยากจะไปช่วยไงไม่รู้ว่ากระโดดไหวไหมแต่ข้ามไปแล้วอะใจสู้ซะก่อนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะทางตำรวจสภ.มาบตาพุธ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีแล้วนะคะ
ก็คาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นคนพื้นที่ใกล้เคียงค่ะคุณจูด้ง
หรืออาจจะเป็นคนที่มีความแค้น
เพราะว่าในจังหวะที่พระท่านเนี่ยเดินสวนเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยคุณป้าใช่ไหม
ได้ยินคนร้ายพูดออกมาว่ามันทำกูก่อนมันทำกูก่อน
แบบนี้หรือเปล่าถึงมีความแค้นในใจ
หรืออีกสาเหตุหนึ่งที่คุณตำรวจสันนิษฐานก็คือเสียสตินั่นเอง
แต่ล่าสุดค่ะคุณจูด้งคุณผู้ชม
ตอนนี้จับคนร้ายเสื้อเทานี้ได้แล้วนะคะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณจริงสำหรับเจ้าหน้าที่สำรวจ
ตำรวจสพมาพตะพุธนะคะที่ลงพื้นที่กวดขัน
แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายมาได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะป้องกันอย่างไร

ก็ต้องให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ช่วยสอดส่องดูแล
เพราะว่าโอ้โหถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้อีก
ชาวบ้านเนี่ยไม่สบายใจนะ
ใช่ฮะ เนี่ยดีที่คนมีคนมาเห็นเนาะเออ ค่ะ

ใช่โอ้โหแต่ว่าก็ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์

เป็นการทำบุญไปด้วยซ้ำ

ครับตามกันเลยนะครับผม
เรื่องนี้ก็ที่สุดเหมือนกันครับคุณ ชิสาเออ

คือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไก่และเนี้ย

เช้ากลางวันเย็นเขาบอกทนไม่ไหว
จนต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแบบนี้ครับ

เขาส่งคลิปนี้มาร้องเรียนให้เพจดังหลังต้องทนกับเสียงไก่ที่เพื่อนบ้านเนี่ย
เลี้ยงเอาไว้แต่ ว่าเลี้ยงไว้ไม่ใช่ตัวสองตัวเ ขาคาดว่านะค่ะ เท่าไหร่
จะมีมากกว่าสิบตัวฮะโอ้ โหแล้วส่งเสียงขันเนี่ย โอ้
กลางวันกลางคืนเช้ามืดก็มีโอ้โห
แล้วก็แจ้งเพื่อนบ้านแล้วนะแล้วก็แจ้งเขตแล้วด้วย
แต่เป็นยังไงไม่ได้รับการแก้ไขฮะ
ก็เลยต้องทนอยู่แบบนี้ทนมานานแล้วนะพี่ชิสา
กี่ปีอะ โอ้โห สามปีฮะ โอ้เนี่ย
และทีมข่าวเนี่ยได้ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะ
เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าในตอนแรกเนี่ยก็ใช้วิธีทนเอา
แต่ต่อมาทนไม่ไหวอะแจ้งตำรวจมาหน่อย
ยังไง ตำรวจบอกก็ย้ายบ้านหนีไปสิ
บอกแบบนี้ทำยังไงดีอะ
แจ้งสำนักงานเขตหน่อย ทางเขตเข้ามาดู
เขาก็มาดูแค่เรื่องของการตีไก่นะฮะ

ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ

เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเนี่ยเคยประกาศขายบ้านแล้วนะ

แต่กลับขายไม่ได้เพราะว่าใครที่มาเห็น
ก็บอกโอ้โหไม่เอาสภาพแวดล้อมแบบนี้
ไปดีกว่าไม่มีใครซื้อฮะ
ผู้สื่อข่าวเรานะฮะก็เลยไปติดต่อ
ขอสัมภาษณ์บ้านของคนเลี้ยงไก่
แต่ไ ม่มีใครอยู่อีกครับพี่ชิสา เออยังไง
ก็เลยไปสอบถามบ้านที่เลี้ยงไก่อีกหลังหนึ่ง
เจ้าของไก่บอกว่าอะไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์

แต่ว่าเนี่ยนะทางเขตลาดกระบังเนี่ยเข้าไปดูในพื้นที่แล้วนะ
เขาบอกว่าไม่เจอเจ้าของบ้านที่เลี้ยงไก่
แต่เขาประเมินว่าน่าจะมีไก่อยู่เกือบยี่สิบตัว

แล้วคือไก่ทั้งยี่สิบตัวมันก็แข่งกันขันไงเอาเอก

ทีนี้ทางทางเขตลาดกระบังเขาบอก

จะหาเทปปิดปากมันเหรอ

หาวิธีไหนก็ได้เพื่อให้ระงับเสียงไก่
ถ้าไม่ทำตามนะทางสำนักงานเขตบอกว่าจะดำเนินคดี
ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขปี สองพันห้า

อันนี้คือทางเขตลาดกระบังเขาก็ให้ความคืบหน้ามาเนาะ
เข้าใจนะปัญหาบ้านใกล้เรือนเคียงมันก็มีเรื่องหลากหลายมากมาย

ส่วนเรื่องนี้ท่าทางจะคุยไม่รู้เรื่องคุณจูด้ง

ว่าตำรวจเนี่ยพยายามที่จะซักซ้อมแผนในการจับกลุ่มคนร้าย

เออพอไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เลยจะต้องมียุทธวิธี
ปรากฏว่าทำแผนซ้อมขึ้นมาแต่ได้จับจริงค่ะ
เสื้อแดงคนนั้นแหละค่ะที่กำลังถือท่อกวัดแกว่ง

นี่คือคนคลั่งตัวจริง

ไม่ใช่แผนปฏิบัติการซักซ้อมแต่อย่างใด

เรียกว่าวางแผนซ้อมแต่เจอของจริงซะอย่างนั้น
อ้าวตำรวจก็ถึงไหนถึงกันเอาล่ะ
นะเธอมาได้ทันเวลาพอดี
เพลงนี้ต้องมาเข้ากับข่าวนี้เลยทีเดียว
ซึ่งคลิปผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนนี้ค่ะเขามาโพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา

แต่จังหวะนั้นล่ะค่ะผู้ชายแปลกหน้าเสื้อสีแดงคนนี้
เป็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีก็เดินมากลางวงตำรวจเลยค่ะ
แล้วก็ใช้เหมือนลักษณะไม้ฟาดไปที่คุณตำรวจนะคะ
คุณตำรวจก็เอาเอาไหนก็ไหนนอกแผนแล้วใช่ไหม
งั้นลองดูไกลเกลี่ยชายเสื้อแดงคนนี้เลย
ส่วนคุณตำรวจคุณตำรวจที่เตรียมตัวจะเป็นคนคลั่งอะ

ที่สวมบทบาทยืนอยู่นี่บอก โอ้ ผม นี่เห รอ

นั่งตากแดดยืนตากแดดนั่งตั้งนาน เขามาทีเดียวผมตกงานเลย แต่งตัวสักครึ่งวันแล้ว โดนคน ว่าเกอร์ แต่งตัวเกอร์โอ้ โห เรียกว่าอดฉายแสงเลยค่ะ คุณตำรวจ คะเออเนี่ยเตรียมพร้อมไว้อย่างดีว่าจะแสดงเป็นคนคลั่งตัวปลอมซะหน่อยแต่ว่า เกอร์เกอร์เลย อา อดเลย
ตัวจริงเข้ามาก็ต้องถอยไป ไม่รู้ว่าสุดท้ายการซ้อมแผนเผชิญเหตุนี้จะจบยังไงนะแต่ว่าคนที่มาชมคลิปนี้ก็เรียกว่าคอมเมนต์กันมากมาย ครับ
ออกไปทางแนวขำก็มีออกไปแนวชื่นชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะคะ
ที่เรียกได้ว่าทำงานกันอย่างเต็มที่

แต่พอทำงานจริงก็ทำได้เรียบร้อยดี
นี่ เนี่ย เจอของ จริงแบบนี้ เนาะ ค่ะ นะคะ ตำรวจเจอ ของจริง

แล้วที่เจออยู่นี่อะไรคะคุณคุณจูด้ง
ก็เป็นของจริงเหมือนกันสวยของจริง
อยู่เป็น คุณน้องคุณชนะตัวจริงเลย เออ

การเป็นผู้ปกครองการเป็นคุณพ่อ

มันไม่ง่ายอย่างไร ลองไปดูครับ
วิ่งแบบนี้คุณผู้ชมวิ่งเหมือนกับว่าภรรยาเนี่ย
อนุญาตให้ไปดื่มกับเพื่อน แต่ไม่ใช่โอ้โ ฮ
นี่เป็นการวิ่งในความคิดของคุณเลย

คือรับบัตรคิวเพื่อที่จะไปรับลูก
มันต้องแข่งขันกันขนาดนี้เลยเหรอคะ?

เพราะว่าจริงๆแล้วโรงเรียนนี้เขามีกฎนะฮะ

เพื่อที่จะต่อคิววนรถมารับ
เขาก็เลยต้องวิ่งไปเพื่อที่จะให้เบอร์

ก็เลยต้องซอยเท้าปับปับปับปับปับแบบนี้เลย มาก่อน

แล้วปรากฏว่าคุณพ่อวิ่งแบบนี้
ได้เบอร์อะไร เดี๋ยวต้องดูนะฮะ

นี่เบอร์หนึ่งครับ

อันนี้เป็นความภูมิใจทั้งลูกและพ่อด้วย นะครับ
เสียงของเขาเป็นยัง ไงบ้างอ่า วิ่งไปรับบัตร คิวนะครับผม ซึ่ค่ะ

บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องวิ่งรับลูก
ทำไมเรียนโรงเรียนเอกชนแล้วทำไมต้องวิ่งแย่งกัน

แล้วเราก็จะวิ่งไปรับบัตรคิวนะครับผม
ซึ่งถ้าเรารับคิวต้น ลูกเราก็จะกลับออกมาก่อน
พอออกมาก่อนรถไม่ติดนะครับผม
เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่

เอาเลยครับ หาบัตรคิว
นี่นะ แล้วคิวก็
ผม ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับเห็นไหม

สาววิ่งมาแบบนี้ก็ได้เบอร์หนึ่งไปเลยจ้า
แล้วก็ได้มีเวลากับลูกให้เยอะๆ เพราะว่ารถไม่ติดด้วย
เออหลายคนคอมเมนต์บอกกว่าลูกจะเรียนจบเนี่ย
พ่อคงเป็นทีมชาติติดทีมชาติแล้วล่ะคุณพ่อ

เนี่ยฮะโอ้โหคุณพ่อน่องเหล็กมากแล้วก็วิ่งไวมากจริงๆ

ก็เป็นการบริหารจัดการของแต่ละโรงเรียน
จริงแล้วก็นะคะอาจจะไม่ต้องวิ่งทุกคนก็ได้

เขาบริหารจัดการให้เรียบร้อยแหละนะคะ
ดีแล้วคุณครูและโรงเรียนใส่ใจดีขนาดนี้ก็ยินดีกับผู้ปกครองด้วย ได้ฮะ
ไปดูอีกคลิปนึงนะคะไปดูอีก
ต้องขอเตือนนะคะว่าใครที่ชอบปาร์ตี้
หมูทะชาบูปิ้งย่างแล้วทานที่บ้านถูกไหม
เราก็ต้องมีเตามีแก๊สเอาเองถูกไหม
คุณถ้าคุณจะใช้แก๊สคุณต้องเช็คให้ดีว่าอุปกรณ์พร้อมไหม
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ไฟลุกพรึบๆแบบนี้เลยอะ
เรียกว่าช็อตฟิลกันเลย
กำลังจะกินหมูกระทะปิ้งย่างกันอยู่ดี
โอ้โหเกิดไฟไหม้ขึ้นมาอย่างนี้เป็นยังไงล่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ครับ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
เตรียมจะนั่งปาร์ตี้กันก็ต้องมีการจุดเตาหน่อย
เตาที่ใช้เนี่ยใช้เป็นลักษณะเหมือนเตาแก๊สกระป๋อง นะคะ ครับ
ซึ่งแก๊สกระป๋องที่ใช้เนี่ยสามีเขาเนี่ยใช้ในการเลี่ยมพระ

แต่จังหวะนั้นน่ะน้องชายของสามีเป็นคนมาจุดแก๊สกระป๋องนี้แทน
ก็เลยอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมากลายเป็นไฟไหม้ลุกขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แล้วทีนี้จะใช้อะไรดับล่ะเนี่ยค่ะเสียงในคลิปบอกเอาดินเอาดินมา
เอาดินเขาก็เลยไปเอาดินเปียกมาดับไฟค่ะ
เพราะว่าถ้าจะใช้น้ำดับแก๊สแบบนี้ไม่ได้
เพราะว่าเชื้อเพลิงแต่ละอย่างก็ต้องใช้สารเคมี
หรือสิ่งที่จะมาดับเนี่ยต่างกันไป
บางอย่างใช้น้ำได้บางอย่างต้องเป็นแก๊สเป็นสารเคมีก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

แต่ก็ฝากเตือนล่ะค่ะ แบบนี้ถ้าเจอกับเราเป็นๆกับตัวเราเนี่ย ครับ
มันก็หมดสนุกเหมือนกันนะ ถูกไหม ใช่ฮะ
ถ้าเกิดมันดับไม่ทันหรือเกิดมันเพลิงแบบโหมลามไปกว่านี้
จะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้
ซึ่งต้องบอกแหละว่าแก๊สกระป๋องอย่างนี้มันก็สะดวกดี
ดิฉันก็เคยใช้เวลาไปปิ๊กนิกกันนอกสถานที่
เราก็เอาแก๊สกระป๋องแบบนี้แหละไปใช้
มันเหมือนเปิดแก๊สที่บ้านแต่อย่างนี้มันพกพาได้
แต่สำคัญคือสนิมมันขึ้นไหม

ตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้งานทุกครั้ง
ครับผมคุณผู้ชมครับโอ้โหบ่ายแบบนี้

ทำไมคุณรู้จังเลยรู้ใจ

จะเป็นร้านไหนอย่างไรติดตามในช่วง

ขาหมูแม่ลำไยฮะตั้งอยู่ที่ถนนอังรีดูนังหน้าสภากาชาดไทยฮะร้านนี้เปิดมานานแล้วคุณชิสา สี่สิบ ปีการันตีความอร่อยฮะ กี่ปี

เขาขายเนี่ยเพียงวันละ หนึ่งร้อย กิโล

ร้านนี้มีไม่ว่าจะเป็นขาหมู

บอกเลยคุณชิสาเบ๊ะเบ๊ะฉ่ำๆครับผม คุณดูสิ

จานละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ

ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่ง

แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะครับ

ใครมีโอกาสเนอะโทรสั่งทาน
เอามาปาร์ตี้กันทางที่บ้านด้วยกันอะ
ลองดูแล้วกันเผื่อเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนจะทานร่วมกันนะคะ คราวนี้จะพาคุณผู้ชมตามพี่ดาวสุภัสราไปเที่ยวกันหน่อยนะคะ ตามต่อจากเมื่อวานนี้ที่ไปชุมชนบ้านคูบัวค่ะ

ในช่วงชุมชนต้องแชร์

เทปที่แล้ว
เราเจออุบัติเหตุหลงเข้ามาอยู่ในเมืองโบราณ สองร้อย ปีแห่งนี้
แหม เหมือนกับละครเลยนะคะ พูดแล้วก็เขิน
เอาเป็นว่าวันนี้ดาวจะพาคุณผู้ชมไปดูของเด็ดของดี
โดยเฉพาะการทำผ้าสิ้นตีนจกที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านคูบัว
เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
เสียงอะไรเนี่ย โอ้ยเสียงอะไรวีดโอ้ยวีดขนาดนี้โอ้ยอะไรเนี่ย เพราะมากเลยค่ะกำนันเพราะมากเลยค่ะ

บังคับบังคับ ทำไมต้องเป่าขลุ่ยด้วยอะคะเนี่ย?
เสียงเสียงคุยเรียกนาง มาไหมล่ะ ว่า

ดูให้อยาก ดูแล้ว โอ้ สวัสดีค่ะ นู่น เลย
รับโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
กำลังทำอะไรคะยึกยึกยักยักเลย ทำลายขลุ่ยนี่มีลายตรง ทำลายขลุ่ยค่ะ
ตรงกับลายหยักๆอยากเรียนรู้เลยล่ะค่ะ ว่าเขาทำกันยังไง
เหมือนง่ายเหมือนยากเอ๊ะไม่แน่ใจต้องลองทำค่ะ

สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ?

นั่งอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดลายคืออะไรคะ?

ทองแดง แล้วก็เอาอึลงไป
เป็นลายพื้นถิ่นหาที่อื่นไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี มีแต่ที่กูโบที่เดียว

วิธีทำแบบนี้เป็นวิธีตั้งแต่โบร่ำโบราณ

ก็ได้ อ๋อเราทำดีที่สุด

นี่

แม่หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไร หนวกหูขอโทษนะ

เพราะว่าสิ้นตีนจกยังหาไม่เจอเลย
กำนันไม่ไปซื้อให้ก็ต้องทำเอง

หนูต้องไปหาซื้อติมจกต่อนะแม่นะ

ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ อุ้ย
อะไรเนี่ยสีสันสดใสเชียว

โมบายดอกเข็มเดี๋ยวนะไม่เห็นมีดอกเข็มเลยเนี่ยคะ
คุณป้าแหละ คุณป้าสวัสดีค่ะ

อันนี้คือ อันนี้คือ
ผลผลิตที่เหลือจากการทอผ้ามาประกอบ
เพราะว่าถ้าทิ้งไปเราก็เสียดายนะคะ ค่ะ
สิ่งสำคัญของสิ่งนี้

โอ้

มาแปรรูปเป็น อ่า ปิ่นปักผม
เป็นพัด โอ้ยทำ
ที่แบบ แบบไม่ยากไม่ยากค่ะ ไม่ยาก โอ้โห ทำได้เรียบเลยสวย
ค่ะแม่เนี่ย ของหนูอยู่นี่นะคะ
หนูเรียนรู้การทำดอกเข็มจากแม่แล้วนะ
หนูกำลังหาคนทำสิ้นตีนจก
ได้ยินเสียงอยู่ข้างบ้านนี้มีนะ
ข้างบ้านนี่ฟังสิปุ๊บอืมปุ๊บแล้วอ่า
เสียงไปเลยป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อก สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ อ่านหนูเรียกพี่ผ่องแล้วกันเนาะพี่ผ่อง สิ้นตีนจกเนี่ยหนูไปเจอที่ร้านอะราคาเป็นหมื่นเลยอะ ราคาขยับ พี่ผ่อง
ขึ้นไปนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะ ขึ้นอยู่กับการ
ทอการใช้เวลาแล้วก็ไหมค่ะ มี

นี่คือดอกบานชื่น สองแบบเนี้ยแล้วก็สาม ที่ต้นสองเอาสองขึ้น ข้างละ สอง

การทอผ้าเนี่ยใช้ทั้งสมาธิความชำนาญฝีมือทุกอย่างเลยที่ดาวไม่มี
ตัดสินใจว่าไม่ทำดีกว่า
เดี๋ยวจะสร้างความเสียหายให้กับชุมชนชื่อเสียงของช่องเอ่อชื่อเสียงของรายการทุกอย่างเลยค่ะ

นี่แหละค่ะทำให้ราคาเป็นหมื่นเพราะต้องใช้ฝีมือและทุกๆอย่างจริงๆ

ไปไกลดีกว่าค่ะ
สุดยอดจริงๆวันนี้คุณผู้ชมเต็มอิ่มมากกำนัน

งั้นวันนี้หนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ

ประทับใจสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่นี่น่ารักมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่มีให้แก่ผู้ที่มาเยือนอย่างดาว

ที่ถือว่าเป็นแบบฉบับไทยยวนขนาดแท้
ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสเดินทางมาสัมผัสชุมชนแห่งนี้เหมือนดาว
จะรู้สึกอบอุ่นจนไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน

กับชุมชนบ้านครูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ชุมชนในฝันของใครหลายคน

วันนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีค่ะ
นี่เหรอ โอ้โห

ปิดท้ายต้องยกประตูกลับเองซะอย่างนั้นเออ

ไม่ต้องยกประตูข้ามเมืองข้ามยุคแบบนั้นนะ
เราไปได้ชุมชนบ้านครูบัวจังหวัดราชบุรี

ครับเป่าอะไรฮะ อะไรก็นึกว่ามี อะคุณผู้ ชม คุณชิสาเอางี้ไหม พาไปมูหน่อยมะ ไม่มีอะไร อ่า ไปไหนค่ะ

มูกับยักษ์แต่ว่าไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณนะ
เป็นยักษ์แม่ใหญ่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามจ้า
บุตรมาบนที่พระบุญที่โฉมสองคน
นี่
คุณผู้ชมครับพาไปมูเตลูกันหน่อยกับยักษ์แม่ใหญ่
หรือพระนางสุพรรณอับศรนั่นเองแห่งวัดนางตะเคียนครับ
ที่ตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามแหมใกล้ๆเลยนะครับ
นี่ฮะเอาจริงตามตำนานนะ
เขาบอกว่าเป็นยักษ์ในวรรณคดีนะครับ
เขาตั้งอยู่ริมตลิ่งวัดนางตะเคียนครับ
แล้วก็เคยพังจมน้ำหายไปแล้วเป็นเวลานานนับหลายร้อยปีฮะ

นู่นฮะจนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะมีชาวบ้าน
เขาฝันนะเขาฝันเห็นยักษ์ใหญ่
แล้วมาบอกด้วยบอกว่าขอให้ช่วยขึ้นจากน้ำหน่อย
เออชาวบ้านได้ยินแบบนี้ก็เลยจัดพิธีค้นหา
แล้วก็จัดพิธีบวงสรวงก่อนค้นหาด้วยนะ
แล้วก็ค้นหารูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่ครับที่จมอยู่ใต้น้ำ

นี่เราไปเอาภาพแฟ้มข่าวเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนปี ห้าสิบ มาให้ดูเลยนะ

แล้วก็ได้นำรูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่นะฮะมาประดิษฐานไว้

ผู้คนเนี่ยก็ต่างเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธามากเลย
แล้วก็มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมากครับ
แต่ว่าพอสมใจปรารถนาเนี่ยก็นำสิ่งของมาแก้บน
แต่เขามีเคล็ดลับนะว่าถ้าอยากจะให้ได้นะต้องทำแบบนี้เลยยังไง ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงให้กอดเอว

กระซิบครับขอพรฝั่งซ้ายมือ อ๋อ

ส่วนผู้ชายทำยังไงผู้ชายกอดกระบองฝั่งขวามือของแม่
โอ้และนี่ก็เป็นเรื่องของการมูเตรู
ยังไงก็แล้วแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปีนี้เนี่ยเราจะได้ยินชื่อยักษ์แม่ใหญ่มาหลายครั้งหลายหนเหมือนกัน
แล้วก็มีหลายที่นะแต่แต่ละที่ก็น่าจะมีตำนานที่คล้ายกัน
ลองดูนะคะถ้าทำแล้วสบายใจนะคะ
นี่ระหว่างที่เขาไปรออาหารจากร้านใช่ไหม

ซะเลยงานนี้เลยทำให้สาวสาวเนี่ย
ถูกอกถูกใจกันใหญ่เลยค่ะ
มีคุณใจในใครมากกว่านี้
เคยมีใครอย่างเธอ
ฉันเคยบอกตัวเองหรือยัง ว่าเธอ

ไพร้อกับเพลงดังเพลงฮิตของคุณอัศนีวสันต์อย่างเพลงคนท้ายสุดแฮ่คนสุดท้าย
เนี่ย เนี่ยเลย เนี่ยคุณเนี่ย เนี่ยไม่ช่วยดิฉันเลยเออแต่ฟังแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ครับ นี่เลยนะ อ๋อ
ลูกค้าที่นั่งรออาหารอยู่พี่รายเดอร์ที่นั่งรออาหารก็ประทับใจสิ
เพราะจริงแล้วพี่ไรเดอร์คนนี้เขาเป็นนักดนตรีนะคุณ เอาเหรอครับ

กลางวันเนี่ยขยันมารับจ๊อปเป็นรายเดอร์ด้วยทำงานทั้งกลางวันกลางคืน
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถมีในตัว พอนั่งรอนานก็เออเล่นดนตรีซะหน่อยเพลิดเพลิน
งั้นเราแนะนำที่นี่หน่อยนะคะเพราะว่าเผื่อหลายคนอยากจะไปฟังพี่ไรเดอร์เขาเล่นดนตรี
บังเอิญเผื่อเขาจังหวะเข้ามาที่ร้านนี้นะคะ
พี่รายเดอร์คนนี้เขาก็มักจะแวะมารับอาหารที่ร้านบ่อย
เพราะว่าร้านเนี่ยเขาจะมีอาหารเครื่องดื่มมีขนมนะคะคอยให้บริการแล้วก็มีเปียโนให้เล่นด้วย
ร้านเปิดสิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะปิดวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม
ใครอยู่ขอนแก่นก็แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้เผื่อเจอพี่ไรเดอร์คนนี้ด้วยค่ะ
อ นี่ฮะเขาเรียกว่าทำงานเสริมกลางวันเป็นไรเดอร์กลางคืนทำตาเป็นนักดนตรี
คุณเนี่ยกลางวันเป็นผู้ประกาศกลางคืน

ฉันกลัวคุณแล้วค่ะตอนนี้ อะ

เศรษฐีป้ายแดงวาไรตี้ของคนอยากรวย
ต้องบอกเลยว่าครบรอบสองปีแล้ว

แจกของสมนาคุณแบบนี้ครับ
นี่ครับกับกิจกรรมแจกสนั่นดูแล้วรวยมาแล้วครับ
เศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปีแล้วจ้า

ขอบคุณที่รักกันให้กับแฟนรายการ
ลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์ฮะ

ง่ายเลยค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นกดไลค์
และกดแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
แล้วก็ไปคอมเมนต์อวยพรรายการเศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปี
ใต้โพสต์กิจกรรมในแฟนเพจเศรษฐีป้ายแดง

คอมเมนต์กันมาได้ไม่จำกัดนะ
ส่วนคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ก็รับรางวัลของขวัญสุดพิเศษจากรายการเศรษฐีป้ายแดงกันไป เลยว้าว
ร่วมสนุกกันได้นะคะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคม
ก็คือวันนี้ไปถึงวันที่แปดมีนาคมค่ะ
แล้วรอรอดูผลทาง เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันได้เลยจ้า
อยากได้จังเลยกำลังอยากเปลี่ยนนาฬิกาอยู่เลยครับคุณผู้ชม
หมดสิทธิ์ คุณหมดสิทธิ์ค่ะเพราะว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของไทยรัฐทีวีอุ้ยทำไมอะ

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเราพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องหนูคนนี้
อยากจะให้ทิปพี่นักร้อง ถูกอกถูกใจถูกใจแค่ไหน เออ
ติดตามกันในช่วงสบัดข่าวเด็ก ค่ะ
โอ้มีหนุ่มๆแถวนี้ว้าวเวิ้วกันเต็มไปหมด
คนนั่งอยู่สุดสตูลุกขึ้นมาดู อะคิดดู แล้วกันเออลุก ขึ้นมาดูเลยนะ

โอ้โหบอกเลยว่า จริงครับ

ใช่ น่ารักน่า love ไปให้ทิปแบบเนี้ย
หกนะเราอะ ปากไม่ตรงกับใจนะเราอะ
ครับ เออ ก็อย่างนี้ไม่อยากให้ดราม่ากัน
พี่ผู้หญิงพี่นักร้องเขาก็มีหน้าที่มา entertain นะคะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ลูกเล็กลูกเด็กเล็กแดง

น้องหนูคนนี้เขาอาจจะเห็นตัวอย่างที่น่ารัก

คุ้นไหม เขาก็ ว้ายตายแล้วลูก
ไม่ได้ อยากจะให้ทิปพี่นักร้องเขาบ้าง

ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นบนเวที
เมื่อมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งขึ้นไปป่วนนักร้อง

แต่งานนี้บอกเลยว่าคุณพ่อเนี่ยอิจฉาเลยครับ
เดี๋ยวนะฮะหนูที่ไปเขี่ยนี่ฮะหมายความว่ายังไงอะ

ครับผม แม่ เออแต่เขาสะกิดแบบนี้เนี่ยเออถ้า
คือขาที่บ้านเนี่ยขาคุณแม่อาจจะไม่สวยขนาดนี้

นี่คุณกล้าบูลลี่แม่เหรอคะ คิดผิดคิดใหม่นะคะ ขอโทษครับ

ว่าขาแดนเซอร์ขานักร้องเนี่ยขาวมากเลย
เด็กก็เลยจะเดินไปดูว่าขาจริงหรือเปล่าหรือขาไก่

ก็เลยเดิน ไปสะกิดสะกิดแบบนี้ เออ
โอ้โหท่าได้เลยนะฮะ เอาท่าสะกิด เออแบบเนี้ยฮะแหม อะไร

ครับไม่มีคำตอบจากเรื่องนี้ นี่เลย
แต่ดิฉันชอบสไตล์คลิปของเขาคนนี้
ใช่ฮะเอาเป็นคลิปจากคนที่แล้วหรือเปล่า
ใช่คุณ เออ ใช เอาเหรอ เขาไปร้องเพลงเหมือนกัน
มันสไตล์นี้เลย แขกขึ้นมาแบบนี้ประจำ

ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความน่ารักข้อเมนูของเด็กๆนะคุณผู้ชมนะใช่

เรื่องนี้เป็นความปวดหัวของคุณครูค่ะ
คุณครูบอกตรวจการบ้านนักเรียนแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหหัวจะปวด
อย่างคำตอบของลูกศิษย์คนนี้เล่นเอาคุณครูไม่รู้จะให้คะแนนยังไงเลยค่ะ

คุณจูด้ง คุณลองตอบคำถามนี้สิ ฮะ

เคยเป็นกุ้งหรือไม่ คำถามเนี้ยสามสิบคะแนน เออคุณบอกเมื่อกี้ว่า เออไม่เคย อุ้ยสามสิบคะแนน ไม่เคยครับ
ไม่เคยเป็นกุ้งคุณก็ตอบเหมือนนักเรียนคนนี้เลยสิ
แต่คุณครูใส่เครื่องหมายประสเจเจรี
คือคำถามขึ้นมาว่า ตกลงยังไงอะครูไม่เข้าใจในคำตอบของเธอ เออ
ตกลงเคยเป็นกุ้งหรือไม่ เออคำตอบก็คือ เป็นเป็นไหม เคยเป็นกุ้งไหม เออนั่นสินะครับ คือ เป็นไหม เป็นไหมฮะ
ดิฉันถามคุณ คุณเคยไปทำกะปิไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ เออใช่ฮะ
คุณคิดดีแล้วเคยเป็นกุ้งไหม อ๋อ อ๋อเขาเว้นวรรคแบบนี้เคยเป็นกุ้งไหม
ใช่ ไม่ได้ถามว่าคุณเนี่ย อดีตชาติเคยเป็นกุ้งมาก่อนหรือเปล่า
หมายความว่าอย่างนั้นจะถามว่าเคยเนี่ยไอ้ตัวเคยเนี่ยมันเป็นกุ้งไหม
ก็คือจริงๆแล้วเคยไม่ใช่กุ้งครับเป็นสัตว์เป็นแบบเป็นญาติกันในเครือเดียวกัน
แต่ว่าไม่ใช่ตัวเคยเนี่ยเขาจะมีคล้ายกับกลีบนหัวแล้ว
หลมๆ แล้วก็จะตัวเล็กกว่า เขาจะเอามาทำกะปิเออเออ

ไงคำตอบมีสาระภูมิใจกับคุณจริง

ครับนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับเราพาไปดูกิจกรรมยามว่างของหนุ่มทหารกันหน่อย
ฮะเขาเล่นกิจกรรมอะไรไปดูครับ
มองหน้า หนึ่งสองสาม จ้องตาจ้องตากัน โอ้ย

ดู หนึ่งห้าสองห้าดูใหม่

พร้อม หนึ่ง สองสามไป หนึ่ง สองสาม ว้า โอ้โห

หน้าเปียกปากก็เปียกเปียกไปหมดเลย เปียกหมดเลย

หน้าแต่ละคนนี้ก็ตลกเหมือนกันนะฮะ เวลาเอา

คุณผู้ชมลองดูถ้าเจอหน้าคุณจูด้งอย่างนี้

คุณเหมือนอึ่งอ่างเหมือนกันเนาะ อ๋อนะ เอาเอาแป้งมาถูหน่อยฮะอามาขอหวย เออ หยอก เล่นหยอกเล่น เออขอบคุณคลิปนี้ด้วยน่ารักน่ารัก

แต่ติ๊กต๊อกที่ดิฉันกำลังจะให้ดู
เป็นเรื่องราวของติ๊กต๊อกของคนที่ชื่อว่าสาวภูไทยไกลบ้าน

ใส่รองเท้าให้หมาครั้งแรกมันจะเป็นยังไงเอาไปดูค่ะ
คนเราใส่รองเท้าไม่ใช่เรื่อง
แปลก ถูกไหมแต่เมื่อหมาที่มันเออ
ได้ใส่รองเท้าเป็นประจำ แล้วต้องมาใส่รองเท้าแบบนี้ ลักษณะของการเดินมัน อืม

เลยรู้สึกแบบแปลกๆมีอะไรติดนิ้วติดเท้ามันก็เลยเดินเหมือนกับว่ามีอะไร
ติดเท้าอยู่แล้วพยายาม จะแบบเขี่ยออกอะนึกออกใช่ไหม คุณเคยเป็นไหม เท้า อาเออ เคยเป็นหมา สอง ครั้ง แบ้ เคยใส่รองเท้าแล้วมี ปัญหาแบบนี้ไหม อ๋อเขา เออ ไม่ ไม่เคยครับ เออ เออสงสารมันเหมือนกันเนาะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรน้องน้องจะได้เรียนรู้เรื่องวิถีแบบมนุษย์บ้างแล้วกัน ครับ
สนุกสนานกันมากมายต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันทุกช่องทางเลยนะ คะใช่ครับ
วันนี้เราลากันด้วยคลิปน่ารักครับ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ